อายุทยาแหมนึกถึงพวกวัดเก่าแก่สถาปัตยกรรมที่สะท้อนความเป็นไทย
แต่คราวนี้จะพาไปดูวัดที่ถอดแบบมาจากยุโรปค่ะ
ไปติดตามพร้อมกันกับคุณกมลวันการีพัฒน์เลยค่ะ
นั่งกระเช้าลอยฟ้าข้ามแม่น้ำเจ้าพญา
มุ่งหน้าไปปักหมุดที่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร
วัดไทยที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่อื่นในเรื่องสถาปัตยกรรม
เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดหากได้มาเยือนเมืองเก่านี้ค่ะ
ความพิเศษของวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารค่ะ
คือสถาปัตยกรรมแนวโกธิกที่เป็นศิลปะตะวันตก
ผสมผสานกับศาสนาพุทธได้อย่างลงตัวทำให้วัดแห่งนี้นะคะ
เป็นวัดไทยแห่งเดียวในประเทศไทย ที่มีสถาปัตยกรรมแนวยุโรปสวยๆแบบนี้ค่ะ
วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า
เพื่อทรงใช้เป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศล
โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโดยถอดแบบมาจากโบสถ์ฝรั่งค่ะ
สัมผัสแรกที่เข้ามาภายในบริเวณวัดรู้สึกได้ถึงความสงบร่มรื่นของต้นไม้ใหญ่ที่ตั้งตระหง่านต้นนี้
คือต้นพระศรีมหาโพเป็นต้นไม้ที่รัชกาลที่ห้าทรงปลูกค่ะ
ส่วนภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธนรมนธรรมโมภาสเป็นพระประธาน
มีนักท่องเที่ยวบางส่วนเดินทางมาไหว้พระขอพรค่ะ
หันกลับมองบนฝาผนังด้านหน้าของพระประธาน
จะเห็นพระบรมศาสติสลักษณ์ของรัชกาลที่ห้า
ระดับด้วยกระจกสีที่สั่งเข้ามาจากประเทศอิตาลี
มาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ต้องชมเมืองเก่าด้วย
แต่วันนี้จะพาไปดูอายุทยาจากมุมมองที่แตกต่าง
ด้วยการล่องเรือชมวัดและวิถีชีวิต
ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาและแม่น้ำป่าศักดิ์ค่ะ
ล่องมาเรื่อยก็จะได้เห็นประวัติศาสตร์ตลอดสองข้างทาง
ป้อมเพชร ป้อมปราการป้อมเดียวที่ยังเหลืออยู่

ทริปนี้ได้เห็นเมืองเก่าในมุมมองใหม่ทำให้หลงรักอยุธยามากขึ้นค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
น่าไปนะครับเป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยจริงนะครับ